ผู้ทรงอิทธิพลในทวิตเตอร์มีใครบ้าง

เราเราอย่าคิดขั้นไปไปไป เทียบรุ่นกับเด็ก

แต่เทรนด์ทวิตเตอร์ข่าวใส่ไข่ก็คือมีตลอดนะ

จัดลำดับศิลปินนักแสดงผู้ทรงแบบว่าหาเรื่องราว

ผู้ทรงอิทธิพลการจัดทัวร์ลงอย่างนี้
พิธีกรผู้ทรงอิทธิพลการจัดทัวร์

ที่เขาบอกก่อนจะหมดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่เก็บไว้ตอนเล่นสิ้นปีนะ ครับผม
แองจี้มันจะรีบเอามาทำไมนะ อะไรนะ โอ้มีเยอะ เดี๋ยวสิ้นปีมีเยอะดา จัดอันดับเยอะ
เดี๋ยวฉายงฉายามาอีก เขาบอกว่าสุดยอดคนบันเทิงในทวิตเตอร์วันนี้

นางดังเหรอคนนี้นะดังในยูทูปไง
แล้วนางน่ารักปึก คนที่พี่มดบอกว่าวันนั้นพี่มดไปเจอ

แต่นางมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเธอ นางน่ารักนางน่ารัก นางน่ารักเนอะ
เป็นเด็กของก้องไฮ เป็นเด็กของก้องไฮซาลอน อืม เออเปิดวาร์ป น่ารักเนาะ
รัก อ่าฮะ อ่า ฮะ อืม ครับ อะ ต่อแม่ อันดับเจ็ด เนเน่ค่ะ พรนับพันธ์ นี่นะฮะเนเน่พรนับพันธ์ อันดับที่หกหวานใจมิวกราฟ นี่ คู่จิ้นมิวกราฟนี่ก็จากอะไรนะ น้องเน เน่อ่าคู่ จิ้นมิว กราฟ
เด็กของคุณถาเขานะฮะออฟกันนี่
ของพี่ถาออฟกันนี่ก็น่ารักเนาะกันคือคนที่ปากเบิร์นหน่อยใช่ไหม
ออฟเนี่ยน่าจะตีตีน่ารักน่ารักออฟน่ารัก
นะฮะอันดับสี่ต้องปีนี้เป็นของเขาจริงจริงครับ
อันนี้ต้องยอมรับจริงว่าเป็นปีของเขากระแสของเขาจริงนะฮะ

แบมแบมก็อตเซเว่น อ๋ออันนี้ต้องมา ไม่ตก ครับ อันนี้ไม่ตกไม่ตก อันดับสอง
สุดเหมือนกันแต่อันดับหนึ่งนี่ต้องยอมรับคนเราเนี่ยเห็นไหมอย่าเล่นอะไรกับดวง
เห็นไหมบทเงียบเงียบไปนะอยู่ดีแบบไปออกรายการเดี๋ยวแมสซิงเกอร์กลับมา
ตายแล้วขึ้นเป็นอันดับหนึ่งคือเป๊กผลิตโชค

เหนียวแน่นทุกอย่างเลยจริงน่ารัก สำหรับ
ในวงการบันเทิงที่มีคนตามทวิตเตอร์

อันดับหนึ่งไบร์ท น้องอืม
อันดับสามวินเมอันดับสี่กัฟอันดับห้ามิว เราต้องไปตายแล้วเกิดใหม่

อันดับแปดเป๊กผลิตโชคอันดับเก้าคริสพีรวัตร

ไม่เขาเล่นด้ายแดง อ๋อ

คุณแม่ก็ต้องรอแหละถ้าคุณแม่อยากเล่นคู่กับพี่หนุ่มไง

เมลว่าจริงมดดำกัญชัยก็ได้อยู่นะ

ไอ้คริสเนี่ยอยู่ดีหล่อขนาดเนี้ยดูสิ

คนคนไหนอะ บุญ
น้องบุญบุญ โอ้โหหน้าตาแบบสมัยใหม่หมดเลย

เยอะนะตึกแกรมมี่ให้ช่วย

เดี๋ยวเดี๋ยวมดมันมีแค่เสานะที่ตึกเราอะ

ให้กับคริสสิงโตค่ะ แฟนคลับจ่าย แฟนคลับจ่าย
โฆษณาดีกว่าไหมเดี๋ยวพี่เอามาออกทั้งวันเลย
หมายถึงว่าชวนน้องมาออกรายการ พี่ดีกว่ามั้ง สุดกว่าแรปเตอร์
พี่เอามาทำพิธีกรด้วยก็ยังได้เลย
เอาเงินสองล้านแปดมาช่วยพี่ซื้อโฆษณาเถอะพี่ไหว้แล้วเนาะ

เนี่ยเนี่ยเราเนี่ยเอาไป เอาเงินสองล้านแปดมาซื้อโฆษณาพี่
ท่านผู้ชมเมื่อกี้เราตกอันดับที่
ครับ อ่าฮะ เดี๋ยวน้องๆเขาจะน้อยใจ

แท็กบาสเด็กอ้วนที่แท้จริงเป็นน้องบาสสุรเดช
ของคุณโอสตาร์ฮันเตอร์ใช่ไหม

ทางตัวคุณโอของสตาร์ฮันเตอร์นะฮะก็อันดับแปดก็ดูแล้วเนี่ยจะเป็นนักดารา
แบบว่าจิ้นกันทั้งหลายเนาะเขาเรียกว่า
มีคนบอกมาว่าชื่อน้องบุ๋นนะคะไม่ใช่บุญ
วุ้นไหม ดึงขนขน จริงเนี่ยคุณแม่
คุณมดดำอ่านชื่อเนี่ย เออโกรธจริง ๆ นะคะ น้องบุ๋น